คุณผู้ชมดูเหตุอุกอาจนี้หน่อยค่ะเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นพ่อค้าที่ขายยำลูกชิ้น
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาจอดติดไฟแดง
ปรากฏว่าวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ยิง
จนทำให้เสียชีวิตเลยนะคะพ่อค้าเนี่ย
แล้วต่อหน้าภรรยาด้วยไม่รู้ว่าเป็นอริเก่ากันหรือเปล่า
เมื่อคืนนี้ตรงสี่แยกไฟแดงหน้าโรงแรมเวลในเมืองนครปฐม
ก็เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
พบศพนายพัศธรทิชาอารยาอายุสามสิบปี

ปรากฏว่าถูกปืนถูกกระสุนขนาดเก้ามมเนี่ย
ยิงเข้าที่ศีรษะทะลุเบ้าตาหนึ่งนัด
แล้วก็โดนยิงที่ศีรษะทะลุหลังหูหนึ่งนัด
มีปลอกกระสุนตกอยู่ในจุดที่เกิดเหตุด้วย
ภรรยาของผู้ตายคือนางสาวสุมาลีชะโนอายุสามสิบปี
ก็เล่าให้นักข่าวเล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟัง

บอกว่ากับสามีอยู่กินกันมาหลายปีแล้ว

มีอาชีพขายยำลูกชิ้นตามตลาดนัด
ก่อนเกิดเหตุภรรยาก็ชวนสามีมาเดินเล่น
ที่สวนสาธารณะริมอ่างน้ำประปานคร
หลังจากนั้นก็ขี่รถมาตามถนนถนนกังบ๊วย
จังหวะที่กำลังขี่ผ่านหน้าร้านสุรารมเนี่ย
ภรรยาบอกนะเห็นว่าเหมือนกับสามี
พยักหน้าให้กับวัยรุ่นที่อยู่ริมถนน
แต่ตอนนั้นตัวภรรยาเองเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้จักอะ

ภรรยากับสามีขี่รถมาคนละคันนะ
ภรรยาขี่ตามหลังตามหลังสามี
ก็คอยมองว่าสามีไปทางไหน

แต่ทีนี้พอมาจอดติดไฟแดงอยู่ด้วยกัน
ได้ยินเสียงปืนดังมาไงคะ

แล้วตอนนั้นเนี่ยภาพที่เห็นตรงหน้าคือ

ถึงรู้ว่าสามีโดนยิง

คือนายสุดสาครสิริอายุสามสิบปี
บอกว่าเห็นว่า

ตัวเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเส้นทางเดียวกัน

วัยรุ่นสองคนซ้อนมอเตอร์ไซค์มา

กบด้านข้างเลยคนที่ซ้อนท้าย

กากอนามัยจู่กระโดดลงมาจากมอเตอร์ไซค์

หลังจากนั้นค่ะชักปืนออกมา

แล้วก็หลบหนีไปจังหวะที่

ข้ามไฟแดงปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้ม

ทีนี้วัยรุ่นทั้งสองคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะช่วยกันพยุงมอเตอร์ไซค์

ซึ่งตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เบื้องต้นตำรวจคิดว่า

ของกลุ่มวัยรุ่นหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชม
มีความคืบหน้าในเรื่องนี้เพราะว่าทางด้านพันธุ์ตำรวจเอก
ธีรเชษธนวินรวีผู้กำกับการสพเมืองนครปฐมเนี่ย
สั่งแล้วให้ชุดสืบสวนร่วมกันวางแผนตามตัวคนร้าย
แล้วเจ้าหน้าที่เขาไปเก็บภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามแยกต่างเพื่อไปไล่ดูว่าคนร้ายหนีไปตรงไหน
ตอนนี้ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว แต่ว่าได้มาบางจุดเท่านั้น ครับ
คือยังไม่เห็นรูปร่างหน้าตาของคนร้ายทั้งสองคนอย่างชัดเจน
แต่พอทราบตัวผู้ต้องสงสัยแล้วค่ะตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวจะออกหมายจับคนร้ายมาดำเนินคดี
คดีนี้อุกชะกันมากเกิดขึ้นเมื่อคืน
และที่สำคัญนะไอ้ตรงแยกไฟแดงที่มาก่อเหตุยิงเนี่ย
อยู่ห่างจากสพเมืองนครปฐมแค่สองกิโลเท่านั้นเอง
คนร้ายไม่ได้กลัวกฎหมายไม่ได้กลัวเลยว่าอยู่ใกล้กันกับ ทางโรงพักเลย

กล้องวงจรปิดเนี่ยที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยนะคะ
คนร้ายมีการไล่กวดกับผู้ตายกันมาอันนี้ที่ตำรวจบอก
แล้วภาพปรากฏตั้งแต่ที่บริเวณร้านอาหารลาลาบาย
มุ่งหน้ามายังสี่แยกไฟแดงโรงแรมเวล
ระยะห่างจากร้านละระบายมาที่สี่แยกประมาณเจ็ดร้อยเมตร
เพราะฉะนั้นภาพกล้องวงจรปิดต่างเหล่านี้
น่าจะนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้ในเร็วนี้นะคะ